สวัสดีครับกีฬาในช่วงค่ำวันนี้นะครับ
ทวีคูณเข้าไปหลายเท่าตัว
เพราะว่านัดรองสุดท้ายชมบุรีไม่พลาดนะครับ
เก็บสามคะแนนแล้วก็แซงการท่าเรือขึ้นไปเป็นจ่าฝูง
กดดันให้การท่าเรือนั้นเล่นเกมมาพรุ่งนี้ยากแน่นอนครับ
ชลบุรีเตะก่อนนะครับเตะวันนี้แล้วก็เป้าหมายคือสามคะแนนครับ
เพราะว่าก่อนลงสนามเนี่ยตามหลังท่าเรืออยู่แต้มหนึ่ง
เจอแซง ขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
นำหนึ่งศูนย์นะครับชมบุรีได้ประตูจากนัทธวุฒิหมัดยะลาน
แต่ว่าจังหวะนี้ครับคาทาวุฒหารคำพา ไปทำฟาวผู้เล่นของบางกอกซิตี้
แล้วเสียจุดโทษจุดที่หนึ่งระยะหกเมตรฟรานซิสโกแจ็คสันยิงไม่พลาด
แล้วก็ท้ายครึ่งแรกครับชมบุรีมาเพิ่มอีกสองประตูครับ
เร่งเกมพวกเขาได้ประตูจากกฤษฎาวงแก้วครับ
กับทันทีนาทีสิบเจ็ดแล้วก็อภิวัตรแจ่มเจริญครับ
นาทีสุดท้ายของครึ่งแรก นำ สามหนึ่ง เดินเข้าห้องพักแบบหายใจหายคอคล่องหน่อยครับ
แล้วก็ครึ่งหลังเกมของเจ้าบ้านยังดูดีกว่าครับ
นาทียี่สิบเจ็ด ณัฐวุฒิ หมัจจลานทำประตูที่สองครับ
ของเจ้าตัวในเกมนี้ ให้โต๊ะเล็กฉลามชนทิ้งห่าง สี่สอง
หลังจากนั้นทีมเยือนครับมาเล่นพาวเวอร์เพย์
แต่พลาดครับถูกซาป้ายิงสวนจังหวะนี้จากแดนตัวเอง
ชลบุรีทิ้งห่าง ห้าสอง นาที สามสิบห้า ก็ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วนะครับ
แต่ว่าที่ถัดมาแนวรับของ ชนบุรีเล่นพลาดครับ
จักรพลศรีนาราครับเปิดให้กับอนุชาลาพันธ์ยิงครับ
บางกอกซิตี้ได้ประตูไล่ขึ้นมา แล้วก็ก่อนหมดเวลานาทีเดียว
คาทาวุฒิครับ คว่างบอลให้กับสุวุฒิเถื่อนกลาง
เอาบอลลงแล้วก็ปล่อยให้บอลเข้าประตูง่ายครับ
บางกอกซิตี้ไป หกสอง เก็บเพิ่มเป็น หกสิบเอ็ด คะแนน
นำหน้าการท่าเรือสองแต้มก็โยนความกดดันให้กับรองจ่าฝูงอย่างการท่าเรือ
ศรีปทุมครับแพ้ราชนาวีไปศูนย์ต่อสามห้องเย็นท่าข้ามเสมอกับศรีสะเกษไปสามต่อ
ขณะที่โปรแกรมวันพรุ่งนี้ เก้า ธันวาคมนะสุราษฎร์ธานีครับเจอกับมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สี่โมงเย็น
ทีมชาติไทยครับมีหกแต้มจากสองนัดผ่านเข้ารอบสุดท้ายไปแล้วนะครับ
พบกับเวียดนามที่มีสี่แต้มจากสองเกม
ประตูแรกครับเกิดขึ้น โดยเวียดนามนั้นขึ้นนำก่อนครับ
นาทีสิบสามได้ฟรีคิกแล้วก็เป็นเหงียนฮุยทันครับ ทำประตู
จากนั้นครึ่งหลังทีมชาติไทยบุกหนักนาที ยี่สิบแปด ตีเสมอสำเร็จจากจังหวะการเล่นลูกคิกอินครับ
และบอลก็เลยมาถึงณัฐศักดิ์โพธิยิงเข้าไป เวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มนะครับ
จบเกมเสมอหนึ่งหนึ่งทีมไทยนั้นเก็บเพิ่มเป็นเจ็ดคะแนนเท่ากับอินโดนีเซียที่ชนะเมียนมา เก้าศูนย์
ก็กอดคอกันเข้ารอบสุดท้ายชิงแชมป์เอเชีย

เลเซียจะพบกับเวียดนามเวลาบ่ายสองแล้วก็ไทยเจอกับอินโดนีเซียนะครับ

ติดตามการถ่ายทอดทั้งสองคู่ได้ทาง ยูทูบ แล้วก็ เฟซบุ๊ก ของไทยรัฐครับ
ส่วนช่วงนี้มาติดตามความพร้อมนะครับของข่าวสารกีฬาในรอบโลกกันครับ